รวมทั้งพลเอกอาวุโสมินออนไลน์ครับ
ซึ่งเป็นการพบกันครั้งแรกนะครับ
นางองซานซูจีหัวหน้าพักสันนิบาตแห่งชาติ
มีกำหนดเข้าไปพบหามรือกับ
พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีของพม่า

ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่าที่กรุงเนปิดอร์

ได้รับชัยชนะอย่างถล่มทลายในการเลือกตั้งทั่วไป
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

หลังจากที่นางองซานซูจีได้ส่งจดหมายเชิญ
นำรัฐบาลและผู้นำกองทัพพม่าหามรือ
เพื่อเป็นการสร้างความปรองดอง
รายงานระบุว่านางองซานซูจีได้เข้าพบ
ประธานาธิบดีเต็งเส่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็จะเข้าไปพบกับพลเอกอาวุโสมินออนไลน
ในช่วงบ่ายซึ่งมีการคาดกันว่า

คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านอำนาจรัฐธรรมนูล

พฤศจิกายนที่ผ่านมานางองซานซูจี

ประธานสภาผู้แทนรัศดรของพม่าแล้วนะครับ

โดยมีสิทธิ์เลือกประธานาธิบดีและผ่านร่างกฎหมาย

ในการวีโต้ของสมาชิกรัฐสภา

ที่เป็นโคต้าของกองทัพได้ครับ
ขณะที่รัฐธรรมนูลพม่าบัญญัติ

หรือคู่สมรสเป็นชาวต่างชาติ
ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี
ทำให้นางองซานซูจีไม่มีสิทธิ

แม้ว่าพักจะชนะการเลือกตั้งก็ตาม

เป็นการส่งสัญญาณในทางบวกในการประนีประนอม

ปรัสจากการสนับสนุนจากกองทัพ
ครองอำนาจในทางการเมืองของพม่า